สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะค สวัสดีค่ะ
เช้านี้อยู่กับเราสองสาวค่ะพลอยและเชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ต้องบอกว่าบันเทิงไทยรัฐของเรา exclusive สุดๆเลยนะคะเปิดบ้านพี่การวิภากรนะคะบ้านหลังนี้ของพี่เสกโลโซเนี่ยไม่ได้เปิดให้สื่อมวลชนเข้าไปมากว่าห้าปีแล้วนะคะตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราว
พากรก็ทำบุญบ้านนะคะแล้วก็ตั้งหิ้งพระใหม่เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล
เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้
บ้านหลังนี้เนี่ยเคยมีประเด็นเรื่องของคุณสัยมนต์ดำด้วย
หลายวันก่อนพี่การก็ยังฝันแปลกถึงพระที่นับถือ
วกกับตัวเองก็เพิ่งจะเกิดอุบัติเหตุไฟลวกขา
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะอยู่ตรงบริเวณต้นขาเป็นแผลเวอะหวะน่ากลัวกันเลยทีเดียว
ก็เลยถือโอกาสทำบุญใหญ่มันซะเลยนะคะ
ส่วนข่าวลือเรื่องอาการป่วยของพี่เสกที่สุดหนัก
พี่การยืนยันค่ะว่าไม่เป็นความจริง

ก็ยังเป็นไบโพล่าอยู่เหมือนเดิมก็รักษาตามปกติ
แล้วก็หาหมอตามที่นัดแล้วก็มีวินัยในการกินยามาก
สุขภาพร่างกายทุกอย่างแข็งแรงดีปกติ
ก็โรคไบโพล่าก็ดีขึ้นเรื่อยทีละนิด
คือเข้าใจผิดกับการต้องการไหว้ขอพร
เพื่อให้พี่เสกมีพลังเยอะขึ้
ต่อสู้กับว่าทำจิตใจให้นิ่งอย่าไปกลัวอะไร
เพราะฉะนั้นแฟนคลับก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าตอนนี้พี่การยืนยันว่าอาการของพี่เสกเนี่ยไม่ได้น่าเป็นห่วงยังคงกินยาแล้วก็ทำตามที่หมอสั่งทุกประกาศ
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้พี่การด้วยแล้วก็พี่เสกด้วยนะคะ